ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ออกมาชี้แจงนะครับ
หลังมีพนักงานติดโควิด สิบเก้า ก็ออกมายืนยันว่าไม่ใช่พนักงานขับรถบัสของ
อากิระนิชิโนแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชี้แจง
กรณีที่มีข่าวว่าพนักงานคนขับรถประจำสมาคมกีฬาฟุตบอลรายหนึ่งซึ่งได้รับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
โดยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวไม่ใช่คนขับรถบัสทั้งของอากิระนิชิโนะแล้วก็ของทีมชาติไทยด้วยนะครับ
และพนักงานคนดังกล่าวนะครับไม่ใช่ผู้ขับรถบัสของทีมชาติไทยด้วยนะครับ
แต่จะคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับขนย้ายสิ่งของต่างภายในแคมป์นะครับ
ด้วยเหตุนี้สมาคมเองก็เลยตัดสินใจให้เจ้าตัวไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ร่วมกับทีมด้วยนะครับ
ก่อนที่ผลปรากฏว่าเป็นคนเดียวที่ถูกตรวจเชื้อว่ามีเป็นโควิด สิบเก้า นะครับ
และมีการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาในการระหว่างตรวจด้วยนะครับ
ในเบื้องต้นสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ให้พนักงานคนดังกล่าว
ปฏิบัติหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยจะแยกไปกักตัว
รอเข้าสู่กระบวนการของกระทรวงสาธารณสุขทันที
ส่วนคณะนักกีฬาแล้วก็สตาร์ฟโค้ดคนอื่นรวมถึงเจ้าที่สมคม
จะจัดให้มีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้า
เพื่อปลอดภัยตลอดระยะเวลาการเก็บตัวนะครับ